คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องเตือนลูกหลานด้วยแหละ
เพราะว่าตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งที่ฉะเชิงเซาเขาบอกว่า
เดือนนึงเนี่ยนะมีคนโทรมาป่วนเนี่ย สามพัน กว่าสาย
แล้วตอนที่นักข่าวลงพื้นที่นะคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งสามแจ้งเหตุอะไรครับ ฮัลโหลค่ะ ครับแจ้งเหตุอะไรครับ เปล่าค่ะพี่ช่วยวางสายหน่อยได้ไหมคะ ครับครับ เห็นไหมไม่ได้แจ้งเหตุอะไรแต่บอกว่าเออพี่ช่วยวางสายให้หน่อยนะคะ
แต่โทรมาหาตำรวจนะคุณ เนี่ยเป็นแบบนี้ตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปทำข่าวก็เจอ อ้าว
ไปที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนโทรเข้ามาที่
เก้าหนึ่ง แจ้งเหตุเท็จบ้างโทรมาแกล้งโทรมาป่วนบ้าง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาเอาง่ายนะเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยโทรมา หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย หกพัน กว่าสาย
ก็ดูเยอะถามว่าเหตุด่วนเหตุร้ายทั้งหมดเหรอเปล่าค่ะ สามพัน กว่าสายเนี่ยโทรมาแล้วก็วางสาย
โทรมาแล้วพอเจ้าหน้าที่รับก็วางสายโทรแจ้งเหตุลวงบ้างรวมแล้วเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย สายคิดดูสิ
แล้วส่วนใหญ่ที่โทรมาเนี่ยนะเป็นเด็กค่ะอายุที่น้อยที่สุดเนี่ยเคยอายุเท่าไหร่รู้ไหมคุณ ค่ะ
ขวบ อุ้ย สามขวบกดเลขสามตัวหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็โทรมาแบบนี้
ส่วนใหญ่เนี่ยจะโทรช่วงประมาณค่ำแล้วบางทีเอามือถือคุณพ่อคุณแม่ไงกดโทรมาก่อกวน
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็ทางสภ.บางปะกงก็ต้องลงพื้นที่ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยโทรมาเหมือนกับจะแจ้งเหตุ
แต่ว่าไม่พูดโทรมาบ่อยมากเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยแปลกใจแล้วก็สงสัย
พอลงไปไปตรวจสอบดูอ้าวคนที่โทรมาเนี่ยเป็นเด็กเจ็ดขวบเด็กผู้ชาย
ไปถึงที่บ้านเลยค่ะนี่เห็นไหมตอนที่ตำรวจออกมาแล้วก็เอาหลักฐานยื่นให้กับพ่อแม่ดู
นี่คุณคุณต้องดูแลบุตรหลานของคุณนะกำชับด้วยนะเรื่อง

เวลาโทรมาหลายครั้งหลายครั้งแล้วคุณลองคิดดู
สมมุตินะถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายจริง

ก็นี่แหละค่ะทำให้คนที่ประสบเหตุ

ดังนั้นค่ะอันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้อง

ใช่ค่ะบางทีเด็กไม่รู้นะคะเล่นด้วยความสนุกนั่นเอง